ขอไปดูบรรยากาศสดที่รัฐสภานิดหนึ่ง
เมื่อกี้เห็นสวกิติศักดิ์ ลุกขึ้นยืนแล้วก็พูด วุ่นวายเลย

ขอให้คุณพิธาออกจากที่ ประชุม รัฐสภาณ เวลา นี้ ขออนุญาตนะครับผม เพิ่งนั่ง นิดเดียว
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่กำลังท่าน
ท่านประธานครับการยืนแล้วแล้วแล้วแล้ว ลุก ขึ้นชู มือประฟังบรรยากาศสดๆกันเลย

ไม่ใช่ เดี๋ยวรอ นิดนึงสิ ผมเพิ่งนั่งเนี่ย ก็ใน เมื่อของผมยืนขึ้นแล้วยกมือครับ ตามข้อบัง
คับครับ ผมต้องมีสิทธิ์
ตามข้อบังคับก็ใช่ครับแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเก้าอี้นะครับ

ไม่ต้องท้วงครับ ผมกำลังแค่อ่านนิดเดียวนะครับ
นั่งลงอะครับแล้วท่านจะไปเถียงกับท่านกิติศักดิ์
เดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงครับนะครับ
ท่านอย่าเอาชนะผมเลยนะครับผมไม่ได้มีข้อ
ครับด้วยความเคารพแล้วผมก็โอเคนะท่านนั่งนะครับขอบคุณ
ท่านประธานครับด้วยด้วยความเคารพครับ
ผมผมรังสิมันต์โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
คือด้วยข้อบังคับครับที่ท่านวิโรธจะต้องได้ ประท้วงเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งถ้าเกิดท่านประธานยอมให้ท่านวิโรธประท้วงมันก็เดินต่อครับ
มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นการประท้วงท่านประธานข้อห้าไปต่อครับ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปไม่ไม่จบครับให้ให้ท่านวิโรจน์ได้ประท้วงเถอะครับท่านประธานครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า ครับนะฮะคืออย่างนี้ครับ
ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับ
ไม่ต้องแสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้น นะครับ

ทำไมฮะอยากจะเข้าวัดที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ท่านประธานครับไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือครับ
เพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ
ท่านจุดแค่นั้นดีกว่านะครับนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
ใช้ ตกลงก็ ผมต้องเพิ่งจะเริ่มดำเนินการนะฮะ
เมื่อกี้นี้จะขอให้ที่ประชุมนี้พิจารณาใช่ไหมครับ
ผมขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
นี่แหละฮะก็เป็นเหตุต่อเนื่องนะครับ
หลังจากสวกิติศักดิ์รัตนวราหะลุกขึ้นนะฮะ
แล้วบอกขอให้คุณพิธาออกจากที่ประชุมรัฐสภา
จากนั้นคุณวิโรธก้าวไกลก็ลุกขึ้นค้านเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ